กรณีที่สารวัตรนั้นยิงสุนัขตายหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
ได้รับทราบข้อกล่าวหาแล้วรวมทั้งชี้แจงนะครับ
อ้างว่าบันดาลโทษะและเป็นเหตุจวนตัวหลังจากสุนัขนั้นเข้ามารุม
ที่จะกัดตัวเองรวมไปถึงภรรยาที่กำลังตั้งท้อง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ภาพสุนัขจรจัดที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงบริเวณแฟลตตำรวจส่วนกลางลาดยาว
ได้ถูกแชร์ออกไปในสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง
โดยระบุว่าตัวผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจที่อาศัยอยู่ในแฟลต์ตำรวจดังกล่าว
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าของวันนี้พันธุ์ตำรวจตีวัศวรรษสุขไทย
สารวัตรกลุ่มงานวิจัยและประเมินผล สาม
กองวิจัยแผนงานและยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
พร้อมเดินทางเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
บริเวณนี้คือจุดเกิดเหตุที่พันธ์ตำรวจตรีวัศวรรษ
ได้ยิงสุนัขที่จะเข้ามาทำร้ายเป็นจำนวนสามนัด
จนเป็นเหตุให้สุนัขตายหนึ่งตัวและบาดเจ็บอีกหนึ่งตัว
ซึ่งหากมองไปรอบบริเวณแฟลต์ตำรวจส่วนกลางลาดยาวแห่งนี้นะคะ
ก็จะพบว่ามีสุนัขทั้งมีเจ้าของและไม่มีเจ้าของอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งจากการสำรวจนะคะก็พบว่าสุนัขเหล่านี้
มักจะวิ่งไล่รถจักรยานยนต์รวมไปถึงวิ่งไล่กัดประชาชน
ที่อาศัยย่านนี้อยู่เป็นประจำค่ะ
ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณแฟลต์ตำรวจส่วนกลางลาดยาว
ได้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
สุนัขที่อาศัยอยู่บริเวณนี้มีนิสัยดุร้าย
ซึ่งหากชาวบ้านเดินผ่านหรือขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
ก็มักจะถูกวิ่งไล่และโดนกัดอยู่เป็นประจำ
อ่ะยายจะไปวันเว้นวันนะอ่าลุมมันเฮิบตัวหนึ่งมากัดลุมกันเลย
เจ้าของมีนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ
มีแต่พอกัดคนปั๊บไม่มีเจ้าของ
ซึ่งจากคำบอกเล่าของผู้ที่อาศัยอยู่ในแฟลตลาดยาว
ก็สอดคล้องกับคำเปิดใจของพันตำรวจตีวสวัสดิ์
ที่ให้การว่าในวันเกิดเหตุ แปด เมษายน ตัวเองและภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่
ได้เดินทางกลับจากงานกาชาติกลางดึกได้ถูกสุนัขกว่า ยี่สิบ ตัวมาล้อมกรอบ
และพยายามจะรุมกัดตนในฐานะหัวหน้าครอบครัว
จึงต้องปกป้องและป้องกันภัยให้คนที่รัก
พร้อมขอโทษและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก การกระทำทุกอย่างนะครับผมกระทำไปเนี่ยนะครับเกิด
การบันดาลโทสะนะครับ แล้วก็เป็นเหตุนะครับที่มันจวนตัวจริง ๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ผมขอรับผิดนะครับทุกข้อหานะครับ แล้วก็ขอ สัญญาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ คนรักสัตว์ทั่วประเทศว่า จะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกโดยเด็ดขาดขอบคุณครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
พันธุ์ตำรวจตรีวสวัสดิ์สำนึกผิดและพร้อมรับโทษตามกฎหมาย
ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลพหลโยธิน
ได้แจ้งความดำเนินคดีสามข้อหา
ประกอบด้วยความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม

ที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดกระทำการทารุณกรรมโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหาพกปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน
พร้อมดำเนินการทางวินัยกับพันตำรวจตีวัศวรรษด้วย
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน